เพราะว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นข่าวของณเดฟ ณเดฟ จ้า
เชิญยิ้มหลายคนอาจจะนึกอ๋อใครนะ
คุณผู้ชมย้อนกลับไปนะคะสิบกว่าปีก่อนนะเดฟเขามีผลงานเยอะมาก
ไงโทไอ้ซาดแบบนี้
แล้วต้องบอกว่าไอ้ซ่าของเขานี่ต้องลากยาวด้วยนะ
คือดังมากจริงคือเปิดมาหนังเรื่องนงเรื่องไหนเล่นกับพี่เปิ้ลนาคอนเรื่องนี้ก็โอ้โหคนแชร์เยอะ
เล่นกับน้ำหม่ำเนี่ยโอ้โหคนรู้จักทั้งประเทศค่ะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะชีวิตจริงคือมันไม่ตลกนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอาเดฟเชิญยิ้มเนี่ยป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย
นี่คือภาพที่น้องอ้อมอกอ้อมใจของเราไปเยี่ยมถึงบ้านเลย
นี่คือณเดฟค่ะแล้วก็ทราบมาว่าณเดฟเนี่ยดูอยู่ตอนนี้
คือหนูจะเล่าข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะคะ
นาเดฟเนี่ยป่วยเป็นอมพลึกซีกซ้ายค่ะไม่สามารถเดินได้ค่ะ
ก็บอกทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมเล่าไปน้ำตาซึมไหลไปเลย
คือร้องไห้ไปเลยบอกว่าคือตัวเองล้มป่วยไม่สามารถขยับแขนขยับขาข้างซ้ายได้
ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
คือมันไม่มีอาการใดเลยนะคะบ่งบอกล่วงหน้าก่อนหน้านี้เลย
อยู่ดีก็คือแบบว่าคือมันเป็นอมพลึกไปเลยอะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ประสบปัญหาเรื่องโควิด
ไม่สามารถออกไปแสดงแบบมอบความทรงความสุขรอบตัวเองให้กับคนอื่นได้ค่ะ

ปีนี้พอจะเริ่มกลับมารับงานได้เอ้าล้มป่วยอีก
ทุกวันนี้นะคะต้องงัดเงินเก็บที่สะสมมาจากการแสดงตลกทั้งหมดสี่สิบกว่าปีมาใช้จ่ายค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ค่ะเพราะว่าไม่สามารถออกไปทำงานได้
คุณผู้ชมดูสิมีวิวแชร์ด้วยแต่ถามว่าจะอานะ
คือน้าไม่มีเงินอย่างนี้เปิดรับบริจาคไหม
คือณเดฟบอกเลยนะน้ำมีศักดิ์ศรีพอคือไม่อยากไปเดือดร้อนคนอื่น
แล้วก็ไม่ต้องมารอฟังแบบเอ้ยทำไมตอนมีเงินไม่เก็บตรงเก็บตังค์
คือชีวิตมันเลือกไม่ได้คุณผู้ชม
ไปฟังน้าเดฟกันหน่อยค่ะ งั้นเรียกมาเลย อ้าวโอเค
มีคนมาให้เราเปิดบัญชี ผมไม่เอาครับ
คือเดี๋ยวพวกเขาจะหมั่นไส้เอาอะตอนมึงมีเงินมีทองไม่เก็บ
เพื่อนฝูงมาเห็นหน้ากันก็ชื่นใจแหละ
ทรมานมากเหมือนเดินไม่อยากใจอยากไป

ถ้าผมหายผมก็จะผมบนบวชไว้ด้วย
องค์ท้าเวสุวรรณที่ผมนับถือ

ก็อย่าลืมครับคงอีกไม่นานครับ
หลังลอยกระทงแล้วผมว่าผมคงจะเป็นปกติ
ยังกลับไปแข็งแรงไปเล่นตลกได้เหมือนเดิม

โอ้ยคุณอา เป็นคำที่คุ้นมากนะ
คุณอาเป็นส่วนหนึ่งที่แบบสร้างความสุขให้แบบทั้งประเทศไทยจริงนะคะ
ถ้วยศาสตร์นี่คือแบบคือมันเจ๋งมากนะคะ
ถ้าคุณอาดูอยู่ตอนนี้ขอให้คุณอาแข็งแรงไวนะคะ
วงการบันเทิงยังต้อนรับคุณอาอยู่นะคะ สู้ๆค่ะ โทนะเดฟไอซ่า น่า รักมากมัน น่า รักนะ อืม ค่ะ อืม ใช่ เอ อ เดี๋ยว ต้องรอดูคุณอาcomeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ

การติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ